ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ อีกครั้ง
คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึงวันใด
หากวันหนึ่งฉันหลับไหล
หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล
หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม
หากฉันตายอยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ
อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ
ที่ฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ
ไปให้เธอจำคำคำนี้เอา

ต่อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้เอาไว้อยากจะบอกว่ารักเธอ
ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ อยากให้รู้ เมื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธอ
ต่อไปให้เธอจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ สวัสดีค่ะ ไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์

ชื่อว่าหากฉันตายไม่ใช่ของใครที่ไหนนะคะเป็นเพลง
ฮิตของหนุ่มๆวง sixty Mile ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หายไปตั้งสองปีกลัวแสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ

สักครั้งหนึ่ง ได้ไหมคะ แหมรู้สึกว่าแต่ละคนกลับมาคราวนี้อ้วนท้วมสมบูรณ์กันเหลือเกินค่ะ ดูแน่น ขึ้นนะคะอะเริ่มเลย อีกสักครั้งได้ครับได้ดูแน่นขึ้นดู แน่นขึ้น ครับ ผมฟลุกร้องนำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพีทเล่นคีย์บอร์ดครับ สวัสดีครับ เบิ้มครับ เล่นกีตาร์ครับ ค่ะ เออ สวัสดีครับบีมือกลองครับ สวัสดีครับ ดมมือ
ครับ เนี่ยกลับมาคราว นี้เนี่ยห่างหายไปถึง สอง ปีเลย แต่ละ คนไปทำอะไร มาบ้าง ครับสองปีครับแต่ละคนทำอะไรก็จริงๆพวกเราก็

ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปใช่ ยังกินนอนอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตร่วม

อก็ว่าอยู่เนาะ อ่าเข้าเรื่องก็
จริงๆพวกเราก็ ทัวร์คอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ต

ไปหาแรงบันดาลใจมา จากไหน ฮะในการ เพลงใหม่นี้ หาแร

พวกเราจะไม่ค่อยมีเพลงที่มัน

มันจะต้องสนุก สดใสเป็นเนื้อหาที่มันมีความสุขฟุ้งฟิ้ง
อ่า เราก็เลยเอออยากทำเพลงเร็วที่มัน

ในผลงานนี้เป็นไงบ้างคะ ก็เพลงนี้ก็

ร่วมงานกับ อืม โปรดิวเซอร์

นึกว่ามาจาก โคนัน อ๋อ ชื่อจริงๆครับชื่อจริง เออจริงเขาชื่ออย่างนั้นจริงครับตอนแรกเราก็
เขามาสืบเสาะอะไรหรือเปล่าคุณ
คือเหมือนว่าเหมือนตอนนั้นเราเราทำเพลงครั้งแรก
แล้วเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเราอยากเติมสีสันอะไรเข้าไป
ที่มันไม่ไม่เหมือนกับสองอัลบั้มที่ผ่านมา
เพราะว่าสองอัลบั้มเราทำยังไง
มันมันก็เหมือนวนๆอยู่อย่างนั้น

ม แอบมองตอนที่เธอไม่รู้ตัว แอบรักรัก
ไม่มีเงื่อนไข ใด วันนั้นยังงดงามเหมือนในนิทาน วัน เอ่อเรื่องราวของมิว
ความประทับใจก็ ก็น่าจะเป็นน้องนางเอกฮะ อืม อืมจ้ะประทับใจน้องนางเอก อืม ก็ ถ้าพูดถึงเรา
อะ ไอ้เราก็อ้าว เพิ่มยอดวิวเพิ่มยอดวิว ก็สุดท้ายก็เพื่อนๆไปฟังมาก็
ชอบนางเอกชอบ เอ็ม วี อะไรเงี้ย แล้วสนุก
คือ ภาพมันอาจจะดูเย็นๆนะฮะถ้า เขา

ทั้งที่อากาศหนาวเอ้ยทั้งที่อากาศร้อนมาก ร้อน แล้วใส่ แล้วแบบ
ปียกกันหมดแบบทั้งเหงื่อทรงผม

มาโล่งลมตีผมแบบยิง

มีพลุตอนกลางคืนอีก จุดพลุ ยิง เขาจุดเป็นเหมือน
แบบเป็นเหมือนพลุน้ำตก ย้อย น้ำตกน้ำตก อ๋อแสดงว่าฉากนั้นก็น่าประทับใจเหมือนกันในมิวสิก วิดีโอ ใช่ ฮะต้องไปรอดู

สามารถติดตามข่าวสารพวกเราได้ที่

กับเพลงซิงเกิลล่าสุดกับเพลงครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไง

พร้อมไหมคะโชว์ให้เราฟังหน่อยนะคะ

ขอบคุณ ครับ สวัสดีครับ
แอบมองตอนที่เธอไม่รู้ตัว
แอบรัก รักไม่มีเงื่อนไขใด
วันนั้นยังงดงามเหมือนในนิทา
วันนี้ผ่านมาแล้วก็นานเท่าไรไม่รู้
เพลงก็ยังเพราะเหมือนเดิม
ฟังกี่ครั้งก็ยังจะจำได้ทุ
ทุกท่วงทำนอง

มีแล้วแววตาคู่นั้น
บอกรักกันเหมือนดังความฝัน
ที่ไกลแสนไกลความจริง
แต่ไม่เคยจะลบเลือนจากหัวใจ
เสียดายที่ในวันนี้
ไม่มีเธอแล้ว
กี่เรื่องราวที่ผ่านมานั้น
ยังสวยงามทุกอย่าง
แต่ไม่เคยจะลบเลือนจากหัวใจ Oh no no no.
ไม่เคยจะลบเลือนไม่เคยจะลบเลือน
แต่ไม่เคยจะลบเลือนจากหัวใจ